เพราะว่าเกิดน้ำป่าไหลหลากมาตรงเขาคิชกูธ
แล้วคนที่เขาไปเล่นน้ำอยู่

ทีนี้ก็ต้องลุ้นสิภารกิจนี้

แล้วเหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวเศร้าด้วย

แต่ที่กำลังลุ้นอยู่ตอนนี้น้องห้าขวบอะห้าขวบยังหาไม่เจอเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
แล้วก็ชุดค้นหาทางน้ำเนี่ยนะต้องไปค้นหาคนสูญหายจากน้ำป่าไหลหลาก
ตรงนี้คือตรงสะพานคลองตะเคียนค่ะที่เขาคิชกูจังหวัดจันทบุรี
คิดดูสิเล่นน้ำกันอยู่สี่คนโดนน้ำพัดซัดหายไปตั้งแต่เมื่อเย็นวันเสาร์แล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็เจอสองคนนะรอดชีวิตมาสองคน
ผู้ชายอายุสามสิบกับเด็กชายวัยสิบขวบ
ตอนนี้เหลือผู้สูญหายสองรายคือเด็กหญิงเขมวิพาอายุห้าขวบ
กับนางสาวธัญญาพรมสิริอายุสามสิบหกปี
คือมาเล่นน้ำกันกับญาติญาติแหละตั้งแต่บ่ายสามโมงของวันเสาร์
ทีมค้นหาเขาหากันคิดดูสิจนถึงห้าทุ่มของวันเสาร์อะ
หลังจากนั้นมันมืดด้วยสภาพอากาศก็ไม่เอื้ออำนวย
เห็นไหมฝนยังตกลงมาอยู่เลยก็ต้องยุติการค้นหาก่อน
เช้าวันอาทิตย์ สนที่กำลังกันค่ะทุกฝ่ายเลยนะ
เดินเท้าปูพรมค้นหาตั้งแต่ใต้สะพานเรื่อย

เลาะมาตามริมน้ำ น้ำเนี่ยมันลดระดับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ระยะทางตรงนั้นสองกิโลใช้เวลาหาอยู่ชั่วโมงครึ่ง
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพอมาตอนเที่ยงเจอค่ะ
แต่เจอแบบไม่ได้เฮนะคุณผู้ชมเจอแบบโฮเลยที่เบลอไว้แบบนี้
ร่างของนางสาวธัญญาพรมสิริอายุสามสิบหกปี
ลอยไปติดอยู่ใต้กอไผ่ห่างจากจุดที่ลงเล่นน้ำหกกิโลนะคะ
คือโดนน้ำพัดซัดมานี่แหละ
เจ้าหน้าที่ดูสิเห็นไหมจังหวะที่จะเอาร่างขึ้นมา
มันไม่ง่ายนะดอมเจ้าหน้าที่ต้องเกาะแขนจับมือกันแบบนี้
แล้วก็ยกร่างขึ้นมาบนฝั่งอะค่ะ
ให้แพทย์ชนะสูตรนะคะตอนนี้เอาร่างขึ้นมาได้แล้ว
แล้วน้องน้องห้าขวบเด็กหญิงเขมวิพา
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยยุติการค้นหาไป
เมื่อตอนเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักแล้วก็น้ำเริ่มเปลี่ยนสีด้วย
น้ำก็มีระดับเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ
ส่วนทางด้านนางสาวบุษกรนี่
เขาก็ครอบครัวญาติก็เป็นห่วงแล้วค่ะ

บอกว่าอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำจันทบุรีเนี่ย
ช่วยโดนบันดาลให้แม่ได้เจอลูกเถอะ
อยากจะรับลูกกลับบ้านไม่ว่าจะเจอลูกในสภาพไหนก็ตามนะคะ
แล้วนั่งพนมมือร้องห่มร้องไห้
แม่บอกว่าประโยคสุดท้าย

นี่เป็นประโยคสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับลูกตอนนั้นนะคะ
แล้วก็มีรูปที่เพื่อนส่งมาให้ดูตอนที่ลูกเล่นน้ำกัน

คุณป้าก็คือคนที่เสียชีวิตนั่นแหละ
ไม่คิดไงว่านั่นจะเป็นรูปสุดท้ายของลูกที่แม่ได้เห็น
คุณแม่เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะเอาลองฟังคุณแม่หน่อยค่ะ

หนูก็เลยมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเขาบอกว่า ช่วยได้แค่คนนึงหนูนึกว่าเป็นลูกหนูแต่เขาบอกว่าเป็นผู้ชายนำส่งโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็เหลือผู้หญิงสองคน คือป้ากับหลาน หนูหนูก็ภาวนาอยากให้เจอ
เห็นใจคุณแม่เหลือเกินนะคะ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวทีมค้นหาจะประชุมอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าจะค้นหาน้องเขมิกาอีกครั้งเมื่อไหร่ ก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยค่ะ
แต่หวังว่าวันนี้เช้าวันนี้เนี่ยขอให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ และที่สำคัญขอให้น้องอยู่ในสภาพปลอดภัยนะคะ อืม